เชอรี่บอกไปตอนเบรกบอกว่า

ปภรปภคืออะไรนะคะย่อมาจาก

มันเป็นความไม่ปลอดภัยที่เกิดขึ้นกับลูกบ้าน
อยู่ดีมีดไปไล่แทงเขา

โอ้โหมันจะดุเดือดอะไรกันอย่างนั้นน่ะ
รปภแน่ใช่ไหมเพราะว่าเห็นไม่ได้แต่งชุด
ก็เดี๋ยวจะเล่าว่าทำไมเขาถึงไม่ได้แต่งชุด เออ เออ
จังหวะนี้ค่ะที่พี่เบิร์ตถามบอกว่าเป็นรปภหรือเปล่า
เพราะจริงมีเพื่อนรอปภที่อยู่ในป้อมนั่นแหละ
แต่เขายืนยันมาแล้วว่าเป็นรอปภของที่นี่จริง
ล่าสุดเขาไม่ได้ใส่ชุดก็เพราะว่าเขาโดนไล่ออกแล้วไงคะ
ปรีเข้ามาทำร้ายผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
พยายามเอามีดไปฟันที่แขนเขา
เพื่อนรอปภที่อยู่ในป้อมออกมาล็อกตัวเอาไว้
หมู่บ้านนี้นะคะอยู่ที่ซอยเทพารักษ์เก้าสิบหกที่ตำบลบางเมือง

เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันที่ ยี่สิบหก มกราคมคุณผู้ชมคะ
เช้าเลยอะแปดโมงห้าสิบ
ผู้ชายที่ถือมีดเป็นรอปภของหมู่บ้านออกเวรไปแล้วนะ
แล้วเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้คือนายรบพอคนนี้ที่ก่อเหตุ
พยายามไล่แทงลูกบ้านลูกบ้านคนนี้คือใคร
นายวิเชียนนะคะอายุสี่สิบปีเขาบอกว่าลูกบ้านบาดเจ็บเย็บหกเข็มนะคะคุณผู้ชม
นายวิเชียนเล่าแบบนี้อที่มาที่มามันเป็นยังไงล่ะพี่วิเชียน
แกบอกเย็นยี่สิบห้ามกรามันเกิดเหตุยี่สิบหกใช่ไหม
เย็นยี่สิบห้าผมมาคุยอยู่กับเพื่อนบ้านแล้วอยู่ดีๆผมงงนะ
มีรอปภคนนั้นแหละที่ก่อเหตุขับรถกอล์ฟอะมาแล้วพยายามเหมือนจะพุ่งชนใส่ผม
ผมก็ยังงงและหันไปถามเขาว่าพี่พี่มีปัญหาอะไรมาทำแบบนี้ทำไม
รปภคนนั้นก็เหมือนจะขอโทษแต่ขอโทษแบบไม่เต็มใจ
ในวันเดียวกันค่ะ ยี่สิบห้ามกรา สองสามทุ่ม
เขาบอกว่าตัวเขาสังเกตเห็นเหมือนมีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้าน
แล้วมีรถตู้ขับรถมาจอดคุยกับรอปภที่เขาเพิ่งมีเรื่องกันไป
บอกที่จะขับรถกอล์ฟมาชนแล้วก็มองมาที่บ้านของตัวเขา
เขาก็รู้สึกไม่ดีแล้วเลยโทรแจ้งตำรวจ
ตำรวจมาเสร็จเอ้ากลุ่มคนพวกนั้นหายไปแล้วค่ะ
เช้าวันที่ยี่สิบหกมกราวันเกิดเหตุเขาบอกเขาขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วสวนกับรอปภคนที่เหมือนจะมีเรื่องกันมาก่อนหน้าตั้งแต่ยี่สิบห้าใช่ไหม
แล้วรอปภตะโกนด่าท้าทายกันแล้วก็ไปเคลียร์กันในหมู่บ้าน
พอมาถึงเขาบอกรอปภรายนี้เนี่ยเดินเข้ามาชกเขาก่อน
จนกระทั่งมีเพื่อนรบพอด้วยกันเข้ามาห้ามที่อยู่ในป้อมอะ
จังหวะนั้นรอปภคู่กรณีเฮ้ยควักมีดที่พกมาไล่แทงตัวเขาค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมคะบริษัทรักษาความปลอดภัย
มีการไล่พนักงานรอปภคนนี้ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีมข่าวของเราอยากฟังความทั้งสองฝ่าย
ไปพูดคุยกับพี่รปภคนก่อเหตุทราบชื่อว่านายนิวัฒน์สิงโตเผือก
เจ้าตัวเองได้รับบาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกัน
นายนิวัฒน์เล่าแบบนี้บอกว่าตัวเขาเนี่ยถูกทางฝั่งของนายวิเชียนทำร้ายก่อนนะ
ยืนยันว่าไม่เคยเอาคนภายนอกเข้ามาในหมู่บ้าน
เพื่อจะไปทำร้ายคู่กรณีหรือลูกบ้านตามที่ถูกกล่าวอ้าง
มีเพียงน้องชายที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาดูเหตุการณ์
พี่รอปภคนนี้ที่ถูกไล่ออกชื่อว่านายนิวัฒน์บังเบาะต่อว่า
เขาเนี่ยเอาจริงๆผมรู้จักสนิทสนมกับนายวิเชียรมาก่อน

แต่ช่วงหนึ่งผมเนี่ยหยุดพักรักษาตัวไปหนึ่งเดือน
แล้วกลับมาก็ขับรถไปหาจะทักทาย
แต่ผมก็งงว่าทำไมนายวิเชียนด่าผมด้วยคำหยาบคาย
จากนั้นก็มาท้าตีท้าต่อยกับผม

ตัวนายวิเชียนลูกบ้านที่บอกว่าผมไปหาเรื่องเขาก่อน
จริงมาต่อยผมก่อน
ชุนละมุนผมทำยังไงอะโหเข้าใจผมหน่อย
ผมต้องเอามีดมาป้องกันตัว อะพูดกันคนละอย่างเลยนะทีเนี้ย เออไม่ตรงกันเลย ครับ เออ
ทางด้านคดีตำรวจบอกเอางี้พูดกันคนละอย่างไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะไปสอบสวนก่อนต้องเรียกทั้งตัวนายวิเชียนมา
สอบปากคำและเรียกรอปภรายนี้มาพูดคุยกัน
ว่าตกลงเรื่องราวมันเป็นอย่างไรและพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยค่ะ
อะต้องเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยกันต่อไปค่ะ